เบรกนี้ค่ะคุณจะพามาพบกับฉายานะคะ
แต่ว่าไม่ใช่ฉายาดารานะวงการกีฬาเขาก็มีฉายาเหมือนกันล่าสุดนะคะเมเจ
แต่ว่าดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ไม่ปลื้มนะคะ มีความเหวี่ยงเล็กน้อยถึงปานกลางใน เฟซบุ๊ก นะคะ เหวี่ยงเหวี่ยงมาเลยปะ
จะว่ายังไงจะฉายาอะไรไปชมค่ะ
แซ่บส่งท้ายปีลิงกันเลยทีเดียว
หลังสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทย
ตั้งฉายาให้นักเตะทีมชาติไทยเจชนาทิพย์ว่าลิงน้อยสอยป้า
ด้วยเหตุผลที่เปิดตัวคบหานักแสดงสาวสุดเซ็กซี่เมพิชชนาธิ์
ที่มีอายุมากกว่าถึง สิบสอง ปี
งานนี้ทำเอานักเตะคนดังเดือดสุด
โพสต์ข้อความตอบโต้ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวด้วยถ้อยคำที่รุนแรง
ขณะที่หวานใจรุ่นพี่เมพิชชนาที่ถูกพาดพิงด้วย
ก็โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว
ขอบคุณฉายาที่ให้เจชนะทิพย์
พร้อมขอโทษแทนแฟนนุ่มที่โพสต์ด่าคนตั้ง
เพราะไม่ใช่ดาราเลยไม่เข้าใจ ก่อนจะแขวะด้วยข้อความเผ็ดร้อนไม่แพ้กัน
โดยหลังจากที่โพสต์ข้อความและภาพไปสักพัก ทั้งคู่ก็ได้ลบโพสต์ดังกล่าวออกไป
เหลือเพียงแค่ภาพที่สาวเมย์โพสต์ภาพตัวเองก้มหน้าพร้อมบรรยายข้อความว่า
ไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหนคนที่ไม่ชอบเราเขาก็หาข้อเสียมาติเราได้อยู่ดี
และติดแฮชแท็กเอาที่สบายใจและปล่อยวาง
ส่วนนุ่มเจก็โพสต์ความในใจบนเฟซบุ๊กส่วนตัวทำนองว่าเจอเรื่องกร่อยแทนที่จะมีความสุขปีใหม่
ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาให้กำลังใจทั้งคู่มากมาย รวมถึงคุณพ่อกล้องภพ
คุณพ่อของหนุ่มเจก็ให้กำลังใจลูกชายด้วยเช่นกัน
ก็ว่าแล้วตอนแรกนะคะเมย์จะตอบแบบว่าไอจียังไง
คิดว่า คิดว่าเย็นใช่ป่ะที่ตอบมาเพราะอ่านสักสองรอบ ดิฉันก็ลุ้นอยู่
มีแฮชแท็กอยากจะดูจริงๆคนเขียนหน้าแก่กว่าเมย์จะเท่าไหร่ประมาณนี้นะ ใช้คำ
ผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆ มากมายให้ติดตามกันค่ะ กด
Subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ กดเลยกดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดทุกรายการดีๆค่ะ